ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เราตามความคืบหน้ากันให้นะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้จริงค่ะว่าสาเหตุที่คนร้ายเนี่ย
ฆ่าโหดคือไปฆ่าแล้วก็ไปเผาอำพลางศพว่าเกิดจากอะไร
เนี่ยตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะเป็นป่าละเมาะที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
คือมีคนไปพบศพตอนแรกไม่รู้นะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายศพเนี่ยคือถูกเผาไหม้เกลี่ยมเลยนะคะ
แต่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณรอบศพไปพบเรื่องของข้าวของเครื่องใช้
โดยเฉพาะนาฬิกาข้อมือที่เป็นของผู้หญิงคาดว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นของผู้หญิง
แต่ตรวจสอบเพิ่มเติม ปรากฏว่าในท้องที่เนี่ยมีการแจ้งความคนหายไว้นะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยให้สามีของผู้ตายมาดูว่าใช่ภรรยาของตัวเองไหม
สามีบอกว่าใช่ซึ่งสามีเนี่ยมีการไปแจ้งความคนหายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
เราตามความคืบหน้าให้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
หลังจากที่ไปเจอจุดแรกจุดแรกเนี่ยเป็นจุด
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดสุดท้ายที่พบศพโทรศัพท์สัญญาณของผู้ตาย
สัญญาณโทรศัพท์ของผู้ตายนะคะแต่ยังหาโทรศัพท์เนี่ยไม่เจอค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่า ไปพบกระเป๋าสะพายแล้วก็หมวกกันน็อกเต็มใบของผู้ตายเนี่ย
คือตอนนั้นเนี่ยพยายามจะหาแต่หาไม่เจอหายไปด้วยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเอาไปนะคะ
นายสันติสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่บ้านเช่า
ได้ไม่นานค่ะสักประมาณหกเดือน อาศัยอยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตอนกลางวันเขากับภรรยาเนี่ยจะช่วยกันขายข้าวเหนียวปิ้ง
พอเสร็จงานช่วงสักประมาณตีหนึ่งถึงตีสามก็จะเปลี่ยนใส่เสื้อผ้ามิดชิด
หมายถึงภรรยาเนี่ยนะคะ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ครับ
กระทั่งช่วงกลางดึกของวันที่สามเข้าสู่วันที่สี่
สันติบอกว่าภรรยาไม่กลับบ้านตอนนั้นคิดว่าคงนอนร้านนอนค้างที่ร้าน ครับ
โทรไปหาเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดรอจนเช้าอีกวันหนึ่งภรรยาก็ไม่กลับ
ก็เลยออกไปตามหาภรรยาที่ร้านที่เขาทำงานก็คือร้านคาราโอเกะ
ก็คนที่ร้านบอกว่าไม่มีใครเห็นนะ ไปตามหาตามโรงพยาบาลต่างก็ไม่เจอค่ะ
จนกระทั่งตำรวจโทรไปโทรไปตามบอกว่าคุณมาดูหน่อยที่คุณเคยแจ้งความไว้ว่าภรรยาคุณหาย
เนี่ยนี่ใช่ภรรยาของคุณหรือเปล่าเพราะนาฬิกานี้แหละค่ะที่สันนิษฐานว่าเป็นนาฬิกาของผู้ตาย
สุดท้ายตอนที่สันติไปนะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
ดูทั้งมอเตอร์ไซค์ดูทั้งนาฬิกา
ข้าวของที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
สันติยืนยันว่า ศพที่ถูกฆ่าอำพลางเนี่ยใช่ไหม

ส่วนสาเหตุที่ภรรยาถูกฆ่าอำพรางนั้น

ว่าเกิดจากเพราะอะไรเพราะตัวเขากับภรรยา
ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
มีเรื่องโกรธแค้นกันไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับใคร
แต่ลักษณะเหมือนที่ทำเนี่ยมันทำเหมือนโกรธแค้นกันมากเลยอะ
ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่เข้าใจ
ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนั้น
จะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องการคบหาแล้วเรื่องการอะไรแบบนี้
ผมคิดกันวันผมคิดกันตลอดก็แค่อุบัติเหตุ
ผมเลยไม่ได้สอบถามว่าเขาคบอะไรกับใครหรือยังไง
คุณผู้ชมนี่เป็นข้อมูลจากคุณสันติสามีของผู้ตายนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าฟังชุดข้อมูลนี้
ตั้งต้นไว้ก่อนนะแล้วไปเปรียบเทียบ
เทียบเคียงกับชุดข้อมูลที่เพื่อนร่วมงานของผู้ตายให้
มันเหมือนไม่ตรงกันนะ เพราะสันติบอกว่าอยู่ด้วยกัน อืม
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหมแต่เรามาฟังเพื่อนร่วมงานของผู้ตายหน่อย
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะมาทำงานที่ร้าน
คาราโอเกะไม่ถึงหนึ่งเดือนปกติแล้วผู้ตายไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
แต่ก็มีครั้งหนึ่ง ผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ตายเลิกกับนายสันติสามีที่อยู่ด้วยกันคนปัจจุบันแล้ว
แต่ยังต้องอยู่บ้านเดียวกันเพราะเป็นห่วงลูก
ไม่อยากให้ลูกเนี่ยมีปมด้อยทุกวันนี้อยู่บ้านเดียวกัน
แต่แยกห้องนอนกันเห็นไหมชุดข้อมูลไม่ตรงกันแล้วนะคะ เพื่อนร่วมงานก็เคยถามว่าเอ้า ครับ
ทำไมล่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ ทำงานที่ร้านคาราโอเกะแล้วกลับก็ดึก
ก็พักที่ร้านเลยสิผู้ตายก็ตอบว่าไม่ได้หรอก
เพราะว่าต้องกลับไปนอนเป็นเพื่อนลูกซึ่ง เพื่อนร่วมงานบอกว่าก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ
ว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันทุกวันจะมาเสียชีวิต
ด้วยการถูกข้ามพลังอย่างน่าเวทนาสงสารแบบนี้นะคะส่วนคนร้ายเนี่ยก็ใจดำอมหิตเกินไป
เพราะว่าผู้ตายก็ไม่เคยไปมีปัญหากับใครไม่น่าจะทำกันได้ลงคอถึงขนาดนี้
เอาล่ะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่ต้องมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นจริงเท็จแค่ไหนนะคะก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานด้วยมาประกอบกันทีนี้
วจเองเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะ ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายส่วนนี้ค่ะตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านพักของผู้ตาย
กับสามีอย่างละเอียดอีกครั้งทั้งเสื้อผ้าคือตอนแรกเนี่ย
เสื้อผ้าเนี่ยมีรอยลักษณะคือเหมือนคราบเลือด นะคะ ครับ
ลักษณะเหมือนคราบเลือดแต่พอตรวจสอบแล้วพบว่าจริงไม่ใช่
มันคือยางกล้วยเนี่ยนะคะตัวนี้ยางกล้วยแล้วมีร่องรอยคล้ายกับยางมะตอย
ที่ถูกสาดอยู่ข้างบ้านด้วยนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบคราบเลือดจริง
หรือร่องรอยดีเอนเอต่างต่างก็ไม่มีนะคะ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะมีการต่อสู้กันในห้องนอน
ห้องพักตรงนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ค่ะ ส่วน สาเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้
ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะทั้งเรื่องของชู้สาวปัญหาภายในครอบครัว
การฆ่าชิงทรัพย์คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอะค่ะ ครับ ไปติดตามนะข่าวนี้นะแล้วก็คือบางทีเนี่ยนะครับ
ปัญหาในบ้านเนี่ยคือคนข้างบ้านอะไรบางทีไม่เห็นแต่ว่าจะไปเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟัง ว่าฉันที่บ้านมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เป็นการสืบหาข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งครับ นั่นน่ะสิ